ยืนรอค่ะรอไปก่อนแล้วกันเนี่ยรอเพื่อนจะมารับอยู่ตรงป้ายรถเมล์ตรงนี้คุณผู้ชมฟ้าก็ครึ้มมาแล้วไม่รู้ฝนจะตกลงมาอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะชาวกรุงคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลายคนเช้านี้ก็คงเตรียมตัวออกจากบ้าน
ไปยืนรอรถตามจุดต่างก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะทั้งการเว้นระยะห่างรวมไปถึงใส่หน้ากากอนามัยและสภาพอากาศค่ะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะตอนนี้ค่ะกลุ่มเมฆฝนที่เป็นพายุฤดูร้อนเนี่ยก็อ่อนกำลังลงแล้วนะคะ
ก็ผ่านพ้นกำหนดการขอบเขตของการเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาแต่ก็มีการออกข้อมูลมานะคะว่าทั่วประเทศไทยเนี่ย
มีโอกาสเกิดฝนสังเกตว่ากลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมเต็มไปหมดเลยถ้าหากว่าพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
จะมีฝนตกร้อยละสามสิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักมากหน่อยก็จะเป็นอ่าวไทยแหละค่ะ
ปัจจัยอากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนเส้นสีน้ำเงินคือเส้นความเย็นนะคุณผู้ชม
มันแผ่ลงมาค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้เลยนะคะว่าถ้าเย็นมาเจอกับร้อนเนี่ยเดี๋ยวฝนมาแน่
เพราะฉะนั้นวันนี้แถบภาคเหนือตอนบนนะคะก็จะมีฝนดังที่เห็นจากโมเดลนี้
แถบจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัด ลำพูนลำปางแพร่พิษณุโลกนะคะ
ก็มีฝนชุ่มฉ่ำในช่วงเวลาเช้าส่วนเที่ยงไปแล้วค่ะคุณผู้ชมจะกินพื้นที่หลายพื้นที่นะคะ
นับตั้งแต่ภาคตะวันออกอย่างภาพนี้ค่ะคือจังหวัดระยองชนบุรีจันทบุรีตราดนะคะ
จะมีฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะคำว่าชุ่มฉ่ำเนี่ยก็คือประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ
อาจจะมีตกหนักเป็นแห่งค่ะอย่างเช่นบริเวณอ่าวไทย
ใกล้ใกล้กับจังหวัดจันทบุรีและตราดนั่นเองนะคะส่วนช่วงบ่ายสามค่ะ
ก็จะมีฝนตกแถบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เตรียมเฝ้าระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนคลื่นค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ไม่สูงมากนักเป็นทะเลเรียบนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังดังภาพนี้ด้วยอาจจะมีมากหน่อยแถบอ่าวไทยนั่นเองค่ะ
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้มีภาพดอกไม้สวยเป็นดอกไม้ประจำหน้าร้อนเนี่ย
มาให้ชมกันดังที่เห็นนี้เลยสวยไหมคะสวยมากมากเลยนะคะ
ดิฉันไปเห็นของจริงไม่ว่าจะอยู่ที่ใดจังหวัดไหนถนนไหนก็แล้วแต่เนี่ย
รู้สึกชื่นชอบมากมากเลยนะคะส่วนที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือ
ต้นดอกคูณที่บานเหลืองอร่ามงามสะพรั่งอยู่ที่บริเวณถนนในหมู่บ้านโนนโก
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะถือว่าเป็นถนนสายหนึ่งที่มีเสน่ห์นะคะ
เพราะว่ามองไปสองข้างทางก็จะโอบล้อมไปด้วยดอกคูณที่สูงตระหง่าน
แล้วเหมือนกับเป็นอุโมงดอกคูณนั่นเองนะคะตอนนี้ก็เป็นภาพความสวยงามที่เกิดขึ้น
หลายคนไปก็เชื่อว่าน่าจะประทับใจได้ถ่ายรูปอวดลงโซเชียลกันอย่างแน่นอนนะคะ
เนี่ยค่ะก็เป็นภาพความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ล่ะค่ะ
อีกที่หนึ่งนะคะที่นี่ก็กลับมาสดใสได้อีกครั้งนั่นก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากที่หม่นมองเพราะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันมานานนับเดือน
แต่ว่าช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะก็มีฝนตกลงมาช่วยชะล้างฝุ่นละอองในอากาศได้บ้าง
ทำให้วันนี้คนเชียงใหม่ก็สามารถมองเห็นวิวดอยสุเทพได้อีกครั้งดังภาพที่เห็นนี้ค่ะ
อากาศโดยมากแล้วนะคะก็สดชื่นแจ่มใสแม้ว่ายังมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่บ้าง
เพราะว่ายังคงมีหย่อมความกดอากาศสูงนั้นปกคลุมอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีล่ะค่ะ
แต่อย่างน้อยนะคะผู้คนก็พอยิ้มได้บ้างหายใจได้โล่งการสัญจรทางอากาศก็สามารถทำได้ราบรื่นนะคะ
ก็ต้องให้คุณผู้ชมนะคะช่วยร่วมด้วยช่วยกันในการดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะว่าก็จะมีผลต่อเรื่องของสภาพอากาศด้วยค่ะ
ส่วนใครที่ต้องขับรถสัญจรในช่วงที่ฝนตกระวังถนนลื่นด้วยนะคะคุณผู้ชม
บางทีฝนตกหยุ่มหยิมฝนตกปล่อยนี่แหละตัวดีเลยทำให้ถนนลื่นนะคะ
เนี่ยเพื่อนที่ฉันบอกว่าจะมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวคงจะได้เดินทางกันต่อไป
ยังไงขอให้มีความสุขในวันนี้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยและกลับมาติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ